ท่านผู้ชมครับ มีเรื่องราวที่พูดถึงกันมานานในสังคมไทย
ก็คือการที่พ่อกับแม่เนี่ย
ไปเป็นภรรยาไปเป็นเมียอะไรแบบนี้
ก็นึกว่าเรื่องแบบนี้มันจะหมดไปแล้ว
แต่ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยโดยศูนย์เพื่อน้องหญิงนะฮะ
เขาเป็นศูนย์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเด็กผู้หญิงที่เจอเหตุการณ์แบบนี้

อย่างเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
ทางศูนย์เปิดเผยอันนี้เป็นเหตุการณ์จำลองนะครับ

เขาเลยทำเป็นเหตุการณ์จำลองมาให้เห็นว่าเออเรื่องแบบนี้มันยังมีอยู่
ศูนย์เพื่อนน้องหญิงบอกว่าที่เชียงรายเนี่ยนะ
เหตุการณ์ตั้งแต่มีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้ว
เพื่อนน้องหญิงได้รับจดหมายจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุสิบสองปีอยู่ชั้นปหกนะ
น้องเขียนจดหมายมาบอกว่ากำลังเป็นทุกข์
ถูกพ่อกับแม่บังคับให้แต่งงานกับผู้ชายอายุ
นี่ฮะจดหมายที่เด็กเขียนมา
เด็กบอกว่าเดี๋ยวจบปหกเนี่ยพ่อกับแม่จะให้แต่งงานแล้ว
กับผู้ชายอายุห้าสิบแต่น้องไม่อยากแต่งอยากเรียนหนังสือต่อ
ก่อนหน้านี้พี่สาวของน้องก็ถูกขายให้ไปแต่งงานกับผู้ชายไปแล้วคนหนึ่ง
ทางศูนย์เพื่อนน้องหญิงบอกว่าโอ้โหคือต้องไปช่วยเด็กคนนี้ให้ได้
ต้องไปบอกพ่อกับแม่ของเด็กว่าทำแบบนี้ไม่ได้ น้องเขาอยากเรียนต่อนะครับ
เราก็ไปตรวจสอบนะครับกับทางศูนย์เพื่อนน้องหญิงนะครับ
ก็พบว่าหลังจากได้รับจดหมายนะครับ คนที่เปิดเผยเรื่องราวนะฮะ
ก็คือท่านผู้มนวยการศูนย์เพื่อน้องหญิงนะครับชื่อว่านางสาวนันนารี
บอกว่าพอได้รับจดหมายของเด็กศูนย์เพื่อน้องหญิงก็พยายาม
ช่วยน้องไม่ให้ต้องถูกขายให้ไปแต่งงานกับผู้ชายอายุห้าสิบ
แต่โอ้โหคุณเขียนมาสอนอุปสรรคบานเลย

คือพ่อกับแม่นี่เขาบอกมาเกี่ยวอะไรด้วย

ถูกต้องเพราะว่าเขาเป็นครอบครัวชนเผ่า
อยู่ที่เชียงรายทางภาคเหนือนะครับ
บอกว่าเนี่ยมายุ่งอะไรกับบ้านเขามายุ่งทำไม
ทางศูนย์ก็พยายามคุยกับพ่อกับแม่ของเด็ก
คุยอยู่หลายเดือนนะเด็กเขียนจดหมายมาบอกมีนาคมปีหกหนึ่ง
คุยอยู่หลายเดือนไปคุยกับผู้ชายคนนั้นด้วยนะ
ผู้ชายอายุห้าสิบเนี่ยอยู่อีกอำเภอหนึ่งที่จะมาซื้อเด็กไปแต่งงานเนี่ย
แล้วก็ไปรู้จากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะ
ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยก็เทียวไปเทียวมาที่บ้านของเด็กคนนี้
ซื้อโทรศัพท์มือถือมาให้
ให้ครอบครัวของเด็กเขาพาเด็กไปเที่ยวนะครับ
ทีมงานก็ถึงขั้นพาตำรวจไป
พาเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวไป
ไปคุยกันนะพาไปคุยที่ที่ทำการของกำนันตำบล
ผู้ชายคนนี้อยู่ด้วย เอากฎหมายไปกางเลย
ไปอ่านให้ฟังเลยว่ากฎหมายอาญาเขาบอกว่าแบบนี้นะ
เด็กและเยาวชนอายุไม่เกินเท่านี้เท่านี้
คุณจะไปแต่งงานด้วยเนี่ยไม่ว่าพ่อแม่เขาจะยอมไม่ยอมเนี่ย
ไม่ได้ มันมีโทษทางกฎหมายอะไรยังไง
แต่ ผู้ชายคนนี้เขาก็ปฏิเสธเขาบอกว่า
เขาไม่ได้คิดอะไรกับเด็กนะ เขาไม่ได้มาทรงมาซื้อ
จะมาขอเด็กไปแต่งงานด้วยอะไรเนี่ยไม่ใช่เขาไม่ได้คิดอะไรเลย
เขาไปมาหาสู่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเมื่อบอกแบบนี้
ทางศูนย์เพื่อนน้องหญิงเขาก็เลยต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ถ้าอย่างนั้นก็ลงชื่อไว้ในกระดาษเป็นการรับทราบกันแล้วกันว่า
เรามาบอกเขามาคุยกับเขาเรื่องนี้แล้ว
แล้วจากนี้ไปถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องว่ากันตามกฎหมายนะ
นี่ฮะแต่พอเจ้าหน้าที่เขากลับไปนะ
ผู้ชายคนนี้ไปว่ากำนันในพื้นที่ ที่พาเจ้าหน้าที่ไปคุยด้วยอะ
บอกว่ามายุ่งเรื่องของเขาทำไม นี่มันเรื่องของเขากับครอบครัวของเด็ก
ที่เขาจะไปขายเด็กซื้อเด็กแล้วก็มาแต่งงานอยู่กินกับเขานะครับ
สรุปแล้วทางศูนย์เพื่อนน้องหญิงบอกว่า
ยังมีคนอีกเยอะเลยที่ไม่ได้คิดว่ากฎหมายมีความสำคัญ
แล้วก็จะควบคุมไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แต่พวกนี้พยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้จับได้
ยังแอบซื้อขายกันอยู่ยังแอบขายลูกให้กับคนมีเงินอยู่

พ่อกับแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนนี้
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็หวานล้อมจนยอมนะฮะ
ที่จะยกเลิกการขายลูกให้ไปแต่งงานกับผู้ชายอายุห้าสิบ
แล้วก็ให้เด็กได้ไปเรียนต่อ โดยความดูแลของเจ้าหน้าที่
แต่กว่าจะเสร็จสิ้นแล้วก็เคลียร์เรื่องนี้ได้นะ
ตั้งแต่มีนาคมหกหนึ่งจนถึงเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นมหากาบอะ
แล้วก็เป็นบทเรียนที่จะเอาไปใช้กับกรณีอื่นต่อไปที่เด็กจะเจอปัญหาแบบนี้
พยายามที่ทำงานช่วยเหลือ หลากหลายภาคส่วนที่จะช่วยเหลือเด็กคนนี้นะคะ
แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่สำเร็จได้ก็คือว่าตัวเด็กเอง
ที่เขามีความตั้งใจและความพยายามที่จะ มีความฝันของตัวเอง
แล้วก็อยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของตัวเองด้วย
แล้วก็ต้องการที่จะให้เราไปช่วยด้วยอย่างนี้ค่ะ
ทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงตัวเด็กได้
แต่ช่วยน้องคนนี้แล้วนี่ยังมีอีกหลายคนที่ต้องช่วยต่อนะครับ
เพื่อนน้องหญิงบอกว่าก็จะช่วยเหลือกันต่อไป
ตอนนี้ได้รับงบประมาณก้อนเล็กมานะครับ
เพื่อจะมาทำกิจกรรมในการรณรงค์ป้องกัน
ไม่ให้พ่อกับแม่โดยเฉพาะตามหมู่บ้านชนเผ่า
ในพื้นที่ทางภาคเหนืออย่างเชียงรายเนี่ย
ขายเด็กให้ไปแต่งงานกับผู้ชายที่จะมาซื้อเด็ก
เขาก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่มันจะไปต่อยอดกับอีกหลายปัญหา
เพราะฉะนั้นจะต้องหยุดด้วยการลนลงป้องกันไว้ก่อน
แล้วมันเป็นปัญหาที่ยังมีอยู่จริง
ก็ต้องให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยดูด้วย

ความจริงคุยกันมานานนะ นะคะ